บาน

จะถูกเปิดเผยสู่สาธารณชน
นับตั้งแต่บัดนี้ เออเออเดี๋

แล้วก็เชิญไปช่องสองพร้อมตรวจสมองไปเลยค่ะ

ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เธอบอกว่าให้ไปรับยากินกล่องแก้วแล้วล่ะ

อยากรู้เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่านี่นะคะ
ปีใหม่ไงใครยังอยู่ในกรุงเทพไม่ได้เอาไปต่างจังหวัดไม่รู้จะไปไหน
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยต้องดูจริงเพราะว่าคุณจะสามารถไปกินไปเที่ยว
ไปดื่มดำบรรยากาศที่แสนจะมีความสุขได้เลยใกล้
อยากรู้แล้วอยากไปใจ จะขาด้ ค่ะ โอ ย
อยากรู้ก็ไปกันสิเราจะได้ไปอยู่ในเทพนิยาย
ไปดูกันเลย

สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้
ใครที่กำลังมองหาสถานที่นั่งพักผ่อนสวยๆ เก๋ๆชิลๆ
พวกเราเหล่าแม่บ้านประจันบานจัดให้ค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดื่มด่ำบรรยากาศชวนฝัน
การตกแต่งของที่นี่จะเน้นสไตล์หรูหราผสมวินเทจค่ะ
สำหรับมุมนี้ที่เห็นโต๊ะเอียง
ข้าวของห้อยผนังแบบนี้อย่าเพิ่งแปลกใจค่ะ

ทางร้านเขาดีไซน์ตามหนังตามที่นางเอกตกลงไปในโพรง
ของทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหมุนติ้วติ้วติ้ว
ห้อยหัวสลับกันไปมาแบบนี้แหละค่ะ
นอกจากการตกแต่งของร้านจะทำให้ตื่นตาตื่นใจแล้ว
ทางร้านยังเอาใจคุณสาวๆที่ชอบถ่ายรูป
ด้วยการออกแบบให้ทุกมุมสามารถแชะภาพได้
ทั้งลาย paint กรอบรูปต่างๆ
รวมทั้งมุมหนังสือที่ตกแต่งมาได้อย่างมีลูกเล่น
ดูน่าพิศวงตามเทพนิยาย
ขอบอกว่าชอบมากค่ะ
ที่นี่แบ่งโซนอาหารออกเป็นสองโซนค่ะ

จะตกแต่งออกมาในรูปแบบนั่งชิลในสวน
เน้นสีสันสดใสโทนสีเขียวสบายตา
ส่วน indoor ก็จะตกแต่งให้มีกลิ่นอายของความหรูหรา
ของใช้ทุกอย่างถูกประดิษฐ์ออกมาเป็นเครื่องใช้ที่น่ารัก
ช่างทำหมวกสุดเพี้ยนในเรื่องที่เป็นที่มาของชื่อร้าน
ก็ถูกนำมาทำเป็นโคมไฟเก๋ๆอีกด้วยค่ะ
และมุมโพรงๆที่เห็นนี่ก็คือโต๊ะทานอาหารเหมือนกันค่ะ
แต่จะเป็นส่วนตัวมากขึ้น ให้ความรู้สึกประหนึ่งว่า
หลุดเข้าไปนั่งรับประทานในดินแดนมหัศจรรย์เลยล่ะค่ะ
ดูบรรยากาศภายในร้านกันไปแล้ว ก็มาถึงเมนูแซ่บๆของร้านกันบ้าง
เป็นอกไก่ที่ยัดไส้ทรัฟเฟิลไก่หมักจนนุ่ม บวกกับน้ำราดสุดพิเศษ

เป็นข้าวผัดแบบสเปน รสชาติเผ็ดนิดๆ แถมเครื่องเทศหอมกรุ่น
เสิร์ฟคู่กับกุ้งแม่น้ำตัวเบิ้มอร่อยเวอร์
ที่นี่เขาทอดแบบไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ
ทานคู่กับน้ำสลัดบาลสมิกรสชาติอมเปรี้ยว ช่วยให้ไม่เลี่ยนด้วยค่ะ
และมาตบท้ายด้วยเมนูของหวานกับ Apple Crumble
ด้วยเนื้อแอปเปิ้ลอุ่นๆ ทาร์ตกรุบๆ เสิร์ฟคู่ไอศครีมวานิลา
ที่ต้องบอกว่าหวานอุ่นๆเย็นๆตัดกันอย่างลงตัวมากๆค่ะ
ร้านอยู่ซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนะคะ
เป็นยังไงล่ะโอ้โหสุดยอดเลยบอกแล้วว่าได้จินตนาการแบบ
ล้ำเลิศล้ำพุงน้อยกันสุดฤทธิ์ไปเลยนะคะ
สำหรับคนที่อยากจะจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดงานปาร์ตี้ต่างเนี่ย
ร้านนี้เหมาะมากเลยเพราะว่าเขามีธีมร้านที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
กบาลเอ้ย ไม่หรอหน้าเหมือนเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหญิงในเทพนิยายฉันอะจริงๆหน้าสดไปได้เลย คิดว่าเป็นเมียเจ้าชาย

ตีเลยนะปุยฝ้ายแล้วพวกเราต้องเป็นเทรคอะไรอย่างเงี้ย
เธอเรื่องเช็คเจ้าหญิงเรื่องเทรค พีโอนา เอาล่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่เหมือนนะเหมือน
ถ้าช่วงปีใหม่นี้นะคะ อยากจะแนะนำพวกเรานะคะ ให้ไปชิม ให้ไปชิลกันที่ไหนเนี่ยนะคะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
พร้อมทั้งอัปเดตนักศัตริย์อีกหกนักศัตริย์ที่เหลือค่ะ

เงินงานความรักและที่สำคัญค่ะ
ประเด็นโหราแซ่บที่พลาดไม่ได้นะคะ
รับรองว่าแซ่บกันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ

วันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป